มาเด้อมาใกล้ๆมาดูยาย
ฐานลูกเสือยายดาวข้าวอีหยัง
คุณยายนะเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆสายลับแหละ

แต่ว่าบอกก่อนนะการที่เราจะฝึกลูกเสือได้เนี่ย
มันจะต้องมีไหวพริบปฏิภาณมีระเบียบวินัยแล้วก็มีความอดทน
เอ้ยเอาเรื่องระเบียบวินัยก่อนเลยท่าทางต่
ลูกเสือเขามีท่าทางเยอะแยะเลยนะ
ต้องทำให้พร้อมกันและต้องทำให้สวยและต้องทำให้ถูกต้อง

นี่คือการวันทยาหัตถ์แต่วันทยาวุฒิทำยังไง

Oh no! โอ้วัทยวุฒิ หัวเกือบเปิด มันใช่เหรอ

ไม่ใช่เหรอคะวัทยวุฒินะคะ
วิทยาวุฒิหมายถึงการทำความเคารพโดยมีอาวุธ
แต่อันนี้มันมันไม่ได้เป็นการทำความเคารพมันเป็นการทำร้ายเพื่อนนะคะ
โอ้คุณลูกเสือผู้ชาย อย่าไปทำลายเขาได้
ลูกเสือมันยิ่งเขาอยู่ทั้งขางนั่นอย่าไปทำร้ายกันค่ะ
คนที่เป็นลูกเสือเนี่ยเขาต้องมีความสามัคคีกันตัว
ถ้าอะไรก็ต้องเป๊ะแล้วยังต้องมีความสามัคคีรักให้กลมเกลียวกันนะคะ
เอาอย่าทำอีกนะคะเพื่อนเจ็บนะคะเดี๋ยวผมเพื่อนหายนะคะ
ให้กับลูกเสือทุกคนเลยโดยเฉพาะลูกเสือที่จะต้องเข้าฐาน
อยากจะให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดเลย ทุกสารเลยเอาไปดู

คือตกน้ำแนวนั้นคุณคุณโจโจ้คุณคุณ
ชอบบอกว่าจะเอานักเรียนดูนะ
ลูกเสือดูนะเดี๋ยวคุณจะทำให้ดูวิธีการโหนข้ามบ่อน้ำเนี่ยมันต้องทำแบบนี้
แต่คุณโจโจ้คุณคุณคุณโจโจ้คุณคุณไม่ผ่านนะคะ
คุณไม่ผ่านฐานนี้นะคะครูตกน้ำนะคะ นักเรียนไม่เซ็นหนังสือให้นะคะ
ครูโจโจ้เป็นคุณครูลูกเสือนะคะจากโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม
ครูไปฝึกใหม่แล้วกันเนาะครูไปฝึกใหม่นะปีหน้าเอาใหม่นะ
อ้าวการที่เราเป็นลูกเสือเนี่ยนอกจากไว้พริบปฏิภาณเอาย้ำเหมือนเดิมเลยนะ
ไหวพริบปฏิภาณระเบียบวินัยแล้วก็ความอดทน
คุณยายผ่านแล้วละสองข้อไว้พี่ปฏิภาณเพราะว่าคุณยายเป็นคนเก่งมากหัวไวมาก
เออระเบียบวินัยก็รู้แล้วอะท่าได้หมดแล้ว
มา มาถึงเรื่องของความอดทน
เพราะฐานเนี่ยฐานที่คุณยายจะต้องทำต่อไปนี่นี่คือการแสดงความอดทน
มามาดูใกล้ๆมาดูว่าความอดทนของลูกเสือไทยมันเป็นยังไง
ม ลอดใต้ลอดน้ำ โอ้ ขี่ล่าสัตว์เมา คีล่า
ไป คุณยายต้องผ่านให้ได้ ฐานนี้

ยากใช่ละบัดนี้เดี๋ยวไปทางนี้ได้ไหมคะ

มันไปถึงฝั่งมันก็ได้ล่ะค่ะ
จะไปไปได้ไหมคะอย่างนี้นะ